เรื่องสำคัญเรื่องของวัคซีนก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสู้กับโควิด สิบเก้า กันไปได้นะ
สร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะโดยเฉพาะบุคลากรด่านหน้าบุคลากรที่เขาต้องการวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ
วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในพิธีรับมอบวัคซีนไฟเซอร์จากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
คือวัคซีนมาถึงก่อนแล้วตั้งแต่สามสิบกรกฎาคมวันนี้เป็นพิธีนะคะในการรับมอบ
มีนายไมเคิลฮีทเป็นผู้แทนรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเป็นผู้มอบ
นายกรัฐมนตรีก็กล่าวขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
ผลักดันและสนับสนุนให้ไทยได้รับวัคซีนเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่งล้านโดส
คือทั้งหมดเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะบริจาคให้เราสองล้านห้าแสนโดส
ก็ยืนยันว่าจะนำวัคซีนทั้งหมดไปบริหารจัดการให้เหมาะสม
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนคนไทย
ล็อตแรกที่เราได้รับเนี่ยค่ะขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง

คนถามถึงกันเยอะมากว่าตกลงกี่โดสกันแน่
ตอนที่เป็นข่าวแรกเนี่ยบอกว่าเราจะได้รับมาหนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นโดส
แต่วันนี้พอทำพิธีรับมอบกันจริงเราเห็นตัวเลขก็คือ หนึ่งล้านห้าแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบ โดส
มันหายไปไหน ครับ คำถามคือมันหายไปไหน หรือมันอย่างไรกันแน่
เรื่องนี้สบคก็ชี้แจงแล้วนะคะบอกว่าช่วงขั้นตอนในการเจรจาเนี่ย
มันเป็นอีกตัวเลขหนึ่งแต่พอรับมอบจริงในวันนี้ทำพิธีกันจริงเนี่ย
มันก็คือตัวเลขนี้แหละ หนึ่งล้านห้าแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบ โดส มันไม่ได้หายไปไหน

รีเช็คกลับไปหรือว่าตรวจสอบย้อนกลับไป
กับทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาก็เป็นตัวเลขเดียวกัน
ข้อมูลจากสหรัฐอเมริกาและข้อมูลของไทยที่รับมอบวันนี้มันตรงกัน
ก็คือตัวเลขนี้แหละไม่ได้หายไปไหนนะคะ
อันนี้มันเป็นประเด็นที่คนถามแชร์กันเยอะในโลกออนไลน์

โดสจากรัฐบาลสหราชอาณาจักรค่ะ
นายเอบานโจนส์รักษาราชการแทนเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักร
ช่วยสนับสนุนการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนไทยอย่างครอบคลุม

ที่ก็จะบริจาคให้กับมิตรประเทศที่ต้องการความช่วยเหลือ
มีการทำพิธีกันในการรับมอบแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถึง
ถามว่าแล้วไฟเซอร์จัดสรรยังไง
อันนี้สำคัญนะคะเพราะว่ามีข้อมูลออกมาก่อนหน้านี้
แล้วก็มีเสียงติงเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรร
บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าว่าเงื่อนไขมันเยอะจังเลย
ทีนี้ค่ะนายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ได้ออกมาเปิดเผยมติคณะกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะคะ
มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขสำหรับไฟเซอร์นะคะซึ่งก็จะครอบคลุมมากขึ้น
บอกว่าผู้ที่จะได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์
เขาจัดสรรเอาไว้เจ็ดแสนโดสแต่คำว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
มันจะกว้างมากขึ้นครอบคลุมมากขึ้นอย่างที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
ก็คือไม่ใช่แค่บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าบางทีด่านหน้ามันแคบไป
ก็คือจะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องสัมผัสผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
มีใครบ้างขึ้นอยู่หน้าจอตามนี้นะคะนอกจากนี้ที่จะได้ฉีดไฟเซอร์
กู้ภัยก็จะได้ฉีดนะคะ เจ้าหน้าที่เก็บศพก็จะได้ฉีดนะคะ ครับ
สับปะเหลอที่เขาบอกว่าผมคือบุคลากรด่านหลังหรือด่านสุดท้ายเนี่ย
ไม่ได้รับการดูแลเลยก็จะได้ฉีดไฟเซอร์นะคะ
สับปะเรอด้วยกู้ภัยด้วยเจ้าหน้าที่เก็บศพด้วย

ทีนี้ค่ะหลักเกณฑ์เป็นยังไงบ้าง

โอ้โหหลักเกณฑ์ว่าจะต้องฉีดซิโนแวคสองเข็มเท่านั้น
ถึงจะได้ไฟเซอร์เป็นเข็มสามอะไรแบบเนี้ยครับ
หลักเกณฑ์เพิ่มเติมมาแล้วนะคะเป็นแบบนี้นะคะ
สี่กลุ่มค่ะก็คือผู้ที่ฉีดซีโนแวคสองเข็มแล้ว
ก็ให้กระตุ้นไฟเซอร์เป็นเข็มที่สาม ผู้ที่ฉีดวัคซีน
ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ฉีดไปเข็มเดียวเนี่ยค่ะ
เข็มสองฉีดไฟเซอร์ได้เลย
สำหรับผู้ที่ไม่เคยได้ฉีดเลย
จะให้ฉีดไฟเซอร์สองเข็มเลยค่ะ

จะให้ฉีดห่างจากวันที่พบการติดเชื้อเดือนหนึ่ง
นี่นะคะเงื่อนไขอยู่หน้าจอแบบนี้
ส่วนคนที่ไม่แนะนำให้ฉีดไฟเซอร์มีสามกลุ่มนะคะ

คำถามว่าเพราะอะไรคำตอบคือภูมิคุ้มกันยังสูงอยู่
กลุ่มเหล่านี้ภูมิคุ้มกันยังสูงอยู่นะคะ
ทีนี้ค่ะในแพทย์โอภาษย์บอกว่าไอ้ที่มันมีคนวิจารณ์อะ
คุณหมอโอภาษย์บอกว่ายังไม่ได้จัดสรรไปไหนเลยนะ
ไฟเซอร์กันได้ยังไงตอนนี้ไฟเซอร์ที่ได้รับบริจาคมา
อยู่ในสถานที่จัดเก็บควบคุมอุณหภูมิ
ก็ส่งมาสามสิบกรกฎาคมก็เข้าห้องเก็บเลยค่ะ
อย่างที่ทราบนะครับว่าวัคซีนเราเพิ่งได้รับมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ลงเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ตอนตีสี่ของวันที่ สามสิบ กรกฎาคม
จากนั้นก็มีการเข้าไปเก็บที่ศูนย์คลังวัคซีนของบริษัทซิลิกนะครับ
ซึ่งต้องเก็บที่อุณหภูมิลด เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส
ขณะนี้วัคซีนทั้งหมดก็ยังเก็บอยู่ตรงนั้นนะครับ

เนื่องจากจะต้องมีระบบการควบคุมอุณหภูมิ
เพราะฉะนั้นกระแสข่าวที่ว่ามีกลุ่มบุคคลได้รับวัคซีนไฟเซอร์จากที่ไหนอย่างไร
ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นวัคซีนของกระทรวงสาธารณสุขที่มีการจัดสรรในรอบนี้ครับผม
ก็ต้องช่วยกันจับตามองต่อไปนั่นแหละ ใช่เพราะมันมีกระแสข่าวในโลกออนไลน์เยอะมาก
ท่านท่านสามารถหาวัคซีนอะไรต่างนานาของท่านได้เยอะแยะอยู่แล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับตัวเลขของโควิด สิบเก้า วันนี้นะครับติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับ
เสียชีวิตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดศพดูตรงกรอบเขียวนะครับ
วันนี้รักษาหายหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเก้าราย
เรายังมีผู้ที่ติดเชื้อโควิดรักษาตัวในระบบของโรงพยาบาลเนี่ย
จะเป็นในส่วนไหนก็แล้วแต่เนี่ยคือ สองแสนห้าพันสอง ราย
อาการหนัก สี่พันเจ็ดร้อย ใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่งพันยี่สิบแปด นะครับ
ส่วนวัคซีนโควิดสิบเก้าประเทศไทยฉีดไปแล้ว
สะสมรวม สิบเจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นกว่าโดส
ยังต้องเร่งการฉีดกันต่อไป
เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้เร็วที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับ